ผู้ชมจำได้ไหมข่าวที่เล่าไปว่าสูบน้ำออกจากสระเข้านา
แล้วไปเจอหลังคารถไปเจอโครงกระดูก ใช่ตายเป็นปีแล้วค่ะ ตายอยู่นานแล้ว
ตั้งแต่มีนาปีที่แล้วคุณผู้ชมคะ
ถึงแม้ว่านะเมื่อวานเราเล่าว่าอะไร
เจอรถกระบะแล้วเกียร์ของรถกระบะอยู่ในเกียร์หนึ่ง

ไม่รู้ว่าพุ่งไปเองตั้งใจฆ่าตัวตายฆาตกรรมหรืออะไรนะคะ

กลุ่มญาติเนี่ยญาติของช่างก๊อก

เนี่ยนะคะก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลนางรองที่บุรีรำ

อันนี้เป็นบรรยากาศตอนที่รับโครงกระดูก
ญาติแจ้งหายไว้ที่สพจอมพระที่สุรินทร์
เพราะว่านายพิเชษช่างก๊อกเนี่ยเป็นคนสุรินทร์นะคะตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่เจอเบาะแสเลยหนึ่งปีห้าเดือนมาเจออีกทีนึง

เมื่อวานเมื่อวันก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาไปเจอกระบะมิตซูบิชิสีขาวจมอยู่กลางสระน้ำหนองตะไก้
แล้วก็ในรถเจอโครงกระดูกมนุษย์เจอหลักฐานต่างอุปกรณ์ตกปลา
ตรงนี้แหละถึงทำให้เชื่อว่านี่คือช่างก๊อกแ
เพราะว่าช่างก๊อกเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบไปตกปลา
เราไปคุยกับพี่สาวของช่างก๊อกผู้ตาย
พี่สาวกรณิกาบอกแบบนี้บอกว่าน้องเนี่ย ชอบตกปลามาก
ชอบตกปลาเป็นชีวิตจิตใจเลยจะเดินทางไปค้างคืนตามที่ต่าง
คือค่ำไหนนอนนั่นเป็นอาทิตย์อาทิตย์ถึงกลับบ้าน
แล้วมีนาคมปีที่แล้วน้องไม่กลับบ้านนานผิดปกติ
ติดต่อก๊อกไม่ได้เลยอะเพื่อนของก๊อกมาเล่าให้ฟัง
บอกว่าเห็นฝันเห็นนะเห็นว่าช่างก๊อกมาบอกในฝัน
ว่าให้ช่วยเอาขึ้นจากน้ำที แล้วตอน นั้นน่ะคือ เอาจริงนะพี่สาวว่าที่ติดใจ หมายความว่าจะมีแบบ
แล้วน้ำ ไหน จะให้ไปตามหาที่ไหนถูกไหม เกิน กว่า
จะมาได้รับแจ้งอะค่ะว่าเจอโครงกระดูกในรถกระบะที่จมน้ำ
ตกใจเหมือนกันนะนี่น้องฉันจริงใช่ไหมเนี่ย
แต่ญาติก็คิดว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุนะคะ ญาติก็เอาโครงกระดูกของช่างก๊อก
กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่บุรีรำนะที่นางรองนะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะคุณผู้ชม
นักข่าวของเราตอนไปถึงที่สุรินทร์ก็ไปคุยกับคุณพ่อ
คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าลูกผมเนี่ยนะเขาเป็นช่างรับจ้างซ่อมแอร์
รับจ้างทั่วไปว่างเมื่อไหร่เนี่ยก๊อกลูกผมเนี่ยจะไปตกปลา
มีนาปีหกห้าปีที่แล้วลูกผมมาบอกผมว่า
พ่อเดี๋ยวจะไปบ้านคนรู้จักนะจะไปเนี่ยที่โบเช่สุรินทร์
หลังจากนั้นน่ะไม่ได้กลับมาอีกเลยพอมารู้ข่าวว่าเจอโครงกระดูกลูก
อยู่ในรถกระบะพ่อตกใจนะ แต่ว่าพ่อ
ไม่ได้คิดไปถึงเรื่องฆาตกรรม ลูกพี่ลูกน้องอีกคนนึง
เหมือนกันค่ะบอกว่าช่วงหนึ่งปีที่ช่างก๊อกหายตัวไป
เอาจริงก็ฝันแปลกๆครั้งแรกอะฝันเห็นว่าช่างก๊อกมา
แบบหน้าตาเศร้าๆแล้วก็บอกว่าผมโดนของทับช่วยผมด้วย อันนี้ครั้งแรกที่ฝันครั้งที่สองฝันอีกช่างก๊อกเดินมาถึงมาบอกตรงเตียงเลยนะยืนอยู่ข้างเตียง จะไปแล้วนะ แล้วปรากฏว่าพอไปดูดวงหมอดูบอกว่าช่างก๊อกเสียชีวิตแล้วแล้วทีนอืมี้เรื่องของผลการชันสูตรอันนี้ก็สำคัญนะคุณผู้ชม ว่าเอ๊ะมันเป็นการตายผิดธรรม
อะไรยังไงหรือเปล่ามีการทำร้ายร่างกายหรือเปล่าผลชันสูตรออกมาค่ะไม่พบร่องรอยการทำร้ายร่างกายค่ะแต่การตายนี้เขาบอกว่าเป็นการตายผิดธรรมชาติเนื่องจากจมน้ำเสียชีวิต อืม ญาติไม่ติดใจเอาความนะคะ อืม นั่นน่ะสิ เออ อ๋อเหรอ เอาเอาครับ อืมครับ